เห็นตลอดข่าวขำเนี่ยลีลาโยก

ส่งตัวแทนมาแบตเทิลไปเลย

เห็นไหมน้องเมื่อสักครู่นี้เป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหม
แต่ว่านี่หนุ่มคนนี้ดิฉันส่งเข้าประกวดเลย
ใส่สูตรมาอย่างเนี๊ยบเลยนะคะคุณ

ตั้งใจดู คุณพี่คนนี้ใส่ สูทผูก ไทดูเขาไม่ค่อยสนุกกับงานเลย เอ๊ะเขามาผิดงานหรือเปล่าคุณ ดูเขา เบื่อๆนะคุณนะ เออ

เชื่อว่าเขามีดีมีทีเด็ดแน่นอน
ดูเวลาอยู่ได้เวลาแล้ว

กระเด็นหมดอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นคนมีของนะ มีของแน่ ถ้า กรุณาแหวกทางให้หน่อย ใช่ ถูกต้อง

รับรองตำรวจจะเป็นคนตรวจคุณคนแรกเลย

องค์เขา เป็นคนมีของเวลาได้ยินเพลงเนี่ยต้องรอเวลาคุณเห็นไหม

ตอนนี้เหลืออีกสิบวินาทีจะได้เต้นแล้ว

แต่จริงนะไอ้ที่เด่นมากก็คือชุดของเขา

เพราะว่าดูจากคนรอบข้างแล้วเขาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้
ฉันถึงถามว่าคุณพี่มาผิดงานไหม
แต่ว่าดูนาฬิกาแล้วไม่ผิดแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเต้น
ใส่สูตรผูกไทยซะเรียบร้อยเลยเชียร์
คือหรือว่าใส่ชุดแบบนี้
ทำงานอยู่ไงพอนอกเวลาถึงจะเต้นได้

หรือยาคุณต้องการอะไร ของเข้า ใจ

คุณจะได้แบบสงบสตินิดนึงใจเย็น
ดูแล้วแบบ เดี๋ยวหอบเหิบอะไรไป